ส่วนข้อถกเถียงเยอะเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องของสถานะของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายยกรัฐมนตรีและในตำแหน่งของหัวหน้าคอสช.
และในตำแหน่งของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์พลังประชาบรัฐ
ว่าขาดคุณสมบัติหรือไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่
เป็นข้าราชการการเมืองหรือไม่เอาล่ะเรื่องนี้มาวิเคราะห์กัน
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
เรื่องสถานะของนายกรัฐมนตรีเรื่องที่ขีดเส้นใต้ไปเมื่อวาน
มีคนถามเยอะเลยครับว่าทำไมสถานะของนายกรัฐมนตรี
จึงมีความสำคัญต่อวงการเมือง เป็นประเด็นการเมืองอยู่ในคันนี้
ตอบว่าเพราะถ้าวันหนึ่งมีคำวินิจฉัยออกมาว่า
สถานะของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ ขัดต่อกฎหมายไม่สามารถที่จะ
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้โอ้โหเรื่องยุ่งเลยครับ
มันจะมีผลตามมาเยอะฉะนั้นประเด็นนี้ต้องเป็นประเด็นร้อนครับ
คำถามก็คือว่าแล้วใครจะเป็นคนชี้ขาดว่า
สถานะของนายกรัฐมนตรี สถานะของหัวหน้าคอสช.
ขัดต่อรัฐมนูลหรือไม่ในการเป็นแคนดิเดตนายก
ตอบว่า สารรัฐธรรมนูลครับ ถามว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องนี้เมื่อไหร่
ตอบว่าต้องรอให้กกตยื่นไปให้สารรัฐมนูลวินิจฉัย
ถามว่ากรกตมีเหตุผลที่จะยื่นให้สารรัฐมนูลวินิจฉัยหรือยัง
ตอบว่ามีแล้วเพราะขนาดนี้ มีคนไปยื่น เรื่องนี้ให้กกต.
เพื่อส่งสารรัฐมนูลแล้วหลายเจ้าล่าสุดก็คุณเรืองไกร
ฉะนั้นประเด็นนี้ต้องคอยติดตามครับว่าขั้นตอนจากนี้ไป
กรกตจะว่ายังไง แต่ว่าก็มีคนอีก ซีกหนึ่ง
โดยเฉพาะคนในพักพลังประชารัฐ ที่เชื่อว่าสถานะของ
พลเอกประยุทธ์ไม่ขัดต่อรัฐมนูลไม่ขัดในพรปพรรคการเมือง
ในการที่จะเป็นแคนดิเดตนายก อยากจะย้อนกลับไป
ฟังเหตุผลของคนสำคัญคนหนึ่งรองนายกรัฐมนตรี
รองวิศนุเครืองาม โอ้ท่านถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า
พูดกลับไปกลับมาเมื่อวานนี้ท่านให้คำตอบ
เรื่องแรกก่อนที่ถูกหาว่าพูดกลับไปกลับมาท่านว่ายังไง
รองวิศนุบอกว่า ผมไม่เคยบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ท่านเป็นตามมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสิบสอง
ดังนั้นเมื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกจึงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ผมไม่เคยพูดกลับไปกลับมาไม่เคยตอบว่าวันหนึ่งนายกเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
แล้วมาอีกวันหนึ่งบอกว่าไม่ได้เป็น เพราะถึงอย่างไรนายกก็เป็นก็เป็น
หมายถึงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ท่านเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐเพราะเป็นนายก
แล้วก็ย้อนถามนักข่าวว่าถ้านายกไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
แล้วท่านจะเป็นอะไร การที่มีคนบอกว่าถ้าอย่างนั้น
นายกก็ลงสมัคร รับการเสนอชื่อไม่ได้สิ
มันไม่ใช่ รัฐธรรมนูญเขายกเว้น เพราะท่านเป็นข้าราชการการเมือง
ที่บอกว่านายกเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในความหมายของการเป็นนายก
เพราะข้าราชการการเมืองถึงอย่างไรก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
นี่ท่อนที่หนึ่งที่รองนายก วิศนุอธิบาย
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอ้าวรองวิศนุก็อธิบายต่อ
ท่านฟังนะครับบังเอิญรัฐมนูลมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสิบสอง
ระบุไว้ว่า คนที่จะสมัครสอสอหรือสว
หรือผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกต้องไม่ขัดมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสิบสอง
ที่เขียนว่าต้องไม่เป็นข้าราชการแต่
ฟังนะฮะยกเว้นค่าราชการการเมือง
ซึ่งนายกเป็นข้าราชการการเมืองฉะนั้นตำแหน่งของนายกไม่ใช่มีปัญหา
อ้าวแล้วที่พลเอกประยุทธ์มีอีกตำแหน่งหนึ่ง
คือตำแหน่ง หัวหน้าคอสช ก็หัวหน้าคอสชเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ไม่ใช่หรือ แล้วจะไม่ขัดคุณสมบัติยังไง
อ้าวลองฟังคำอธิบายรองวิษณุต่อนะ ปัญหาที่จะมีเกี่ยวกับตำแหน่งหัวหน้าคอสช.
ว่าหัวหน้าคอสชเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ ก็ได้ตอบไปแล้วว่าในความคิดของรองวิษณุ
มาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสิบห้า ระบุไว้แล้วว่าต้องไม่เป็นพนักงานลูกจ้างของรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
ซึ่งเรื่องนี้เคยมีคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ปี สี่สาม วินิจฉัยว่าคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐในมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบห้า
มิได้หมายถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐทั่วๆไป ทั้งหลายเพราะเจ้าหน้าที่ทั่วไปนั้นก็อยู่ในวงเล็บอื่นแล้ว
อ้าวและมาถึงตรงนี้สำคัญท่านฟังนะ ตำแหน่งในคสช.ไม่ใช่ข้าราชการการเมืองก็ไม่ได้รับการคุ้มครอง
ก็อาจจะคิดกันว่าเมื่อไม่ได้เป็นข้าราชการก็ไม่ไม่มีปัญหาใช่หรือไม่ แต่จะมาติดตรงมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบห้า
ซึ่งต้องมาตีความกันในมาตรานี้ นี่ ประเด็นก็คือว่า รองวิษณุบอกคราวนี้ก็สุดแล้วแต่จะให้แปลหรือไปตีความกัน
ถ้าใครสงสัยก็ส่งให้กกตหรือศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ผมจะตอบถูกหรือผิดไม่แปลก
แต่ไม่สามารถถือเป็นคำวินิจฉัยได้ ย้ำอีกทีหนึ่งครับ
ท่านผู้ฟังลองฟังนะสุดแล้วแต่จะไปแปลหรือตีความกัน
ถ้าใครสงสัยก็ส่งให้กรกตหรือศาลรัฐมนูลวินิจฉัยได้
แปลว่าอะไรครับแปลว่ารองวิศนุ ก็เห็นด้วย
ที่จะส่งสารรัฐมนูลเพื่อให้มีความตอบชัดเจน
เพราะความเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้ชัดแล้วไม่ขัดคุณสมบัติ
แต่ความเป็นหัวหน้าคอสช อันนี้แล้วแต่จะแปลแล้วแต่จะตีความ
สรุปตรงนี้ไม่ชัดเจนครับ
คำถามก็คือว่าแล้วเราจะปล่อยเรื่องนี้ให้คาราคาซังอย่างนี้เหรอ
แล้วลองนึกดูนะ ถ้าวันหนึ่งข้างหน้าหลังการเลือกตั้งผ่านพ้นไปแล้ว
แล้วสมมุติว่าพลเอกประยุทธ์ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีอีก
แล้วถึงตอนนั้นสารรัฐมนูลตีความว่า
คุณสมบัติของท่าน ขัดรัฐธรรมนูลเป็นแคนดิเดตนายกไม่ได้มาตั้งแต่ต้น
แล้วมาเป็นนายกอยู่ยังไง มันจะนำไปสู่อะไรล่ะครับ
มีคนบอกว่ามันจะนำไปสู่การเลือกตั้งเป็นโมคะไหม
เอาแล้วถ้าเป็นอย่างนั้น มันไม่ยุ่งกันไปใหญ่เหรอครับ
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ควรจะมีความชัดเจน
คุณภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการของพรรคเพื่อไทย
ท่านบอกว่าเรื่องนี้ถ้ากกต อยู่เฉยไม่ยื่นต่อสารรัฐมนูล
กรกตก็เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มีความผิดอีก
จำได้ไหมครับกรกตชุดพลเอกวาสนาเพิ่มลาบ
ติดคุกติดตารางให้เห็นมาแล้วนะครับฉะนั้นเรื่องนี้กกตต้องเอาดี
ต้องเอาดีครับเพราะเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจ
ไปเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้แต่นายกไปขึ้นเวทีปราศัย
แล้วก็มีคิวให้นายกไปช่วยลูกพัก พลังประชารัฐหาเสียง
คนก็ถามว่าอ้าวแล้วจะเป็นกลางยังไงนี่ หัวข่าววันนี้
ว่าใส่เสื้อเชิดขาวหาเสียงเซฟบิ๊กตู่ป้องกันการผิดทุกขุมขน
เนื้อหาสาระ ที่ ที่บอกกันก็คือว่า นายกต้องไม่สัญญาว่าจะให้
นายกต้องไม่ทำให้ใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์
นายกจะต้องไม่ไปขู่เข็นพาดพิงใครนายกจะไม่ไปใส่ร้ายพรรคอื่น
แต่การไปช่วยพักพักหนึ่ง แล้วจะเรียกว่าเป็นกลางได้ยังไง
อันนี้ก็งง ก็งงเหมือนกับบอกว่า คุณลงไปว่ายน้ำได้นะ
แต่ว่าอย่าให้ตัวเปียก แล้วจะทำยังไงแล้วจะทำยังไง
ฉะนั้น ประเด็นของนายกรัฐมนตรีทั้งเรื่องเป็นแคนดิเดตนายกได้หรือไม่ได้
ทั้งเรื่องที่ไปขึ้นเวทีปลาใสแล้วหาเสียงยังไงไม่ให้ถูกจับผิด
แล้วเอามาร้องเรียนกันเรื่องยากทั้งนั้นนี่คือประเด็นของการเมือง
ที่ต้องตามกันต่อครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องไปดูสถานะไหมฮะ

ต้องเร่งตีความให้ชัดเจน

มาขีดเส้นใต้เรื่องของการเมืองที่ตอน

รวมถึงเรื่องของการลงเวที
ดีเบตต่างลงพื้นที่ในการหาเสียงต่าง

ค่ะแค่อย่างเรื่องนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ

นายกบอกว่าเนี่ยถามอยู่แค่นี้แหละจะดีเบตหรือเปล่า